ดิฉันมีอีกหนึ่งเมนูที่มาแนะนำกัน

หรือเคยนี่แหละมาคลุกกับเครื่องปรุงจนเข้ากัน
แล้วก็นำเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะนำมาจุก

เอามายัดในตัวปลาหมอที่ผ่าหลังและท้องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะนำไปทอดโดยที่ไม่ต้องขอดเกล็ดออก
ทอดแบบนี้จนมันสุกเหลืองอร่ามหอมอร่อยนะคะ
แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนคุณคะ

คือคุณพี่ปิยพงศ์กุลคิรีค่ะ
บอกว่าเมนูปลาหมอจุกเคยนั้นเป็นเมนูพื้นบ้าน
สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลย
โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากก็จะมีปลาหมอมากับน้ำ

คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอาปลาไปย่าง

การย่างต้องใช้เวลานานหน่อย

ให้สะดวกต่อการทำ
แล้วก็เสริมลูกค้าได้ทันท่วงทีด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังประยุกต์
เป็นในรูปแบบของปลากระบอกจุกเคยด้วย นี่ไง

ก็จะเป็นปลากระบอกทอดขมิ้น
แต่ว่าอันนี้ประยุกต์มาจากปลาหมอจุกเคยใช่ไหมคะ
เอามาเป็นเป็นปลากระบอกจุกเคย
ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่ไม่ชอบรับประทานปลาน้ำจืด

ใครที่อดรนทนไม่ไหวอยากจะไปลองลิ้ม
เมนูพื้นบ้านหน้าตาดีแบบนี้นะคะ

ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง แปด สาม สาม ห้า หรือเข้าไปใน เฟซบุ๊ก

สะกดเป็นภาษาไทยตรงตามตัวแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวจะหาว่าโม้เดี๋ยวจะหาว่าคุย

ปลาทอดร้อนนะคุณ ค่ะ

อยากจะลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะ

กินปลาหมอจุกเคยแต่ว่าไม่ต้องกิน